จากนครศรีธรรมราชไม่ต้องไปไหนค่ะอยู่นครศรีธรรมราชเหมือนเดิมค่ะไปกันที่บ้านของน้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะอย่างที่บอกไปว่าสดชื่นได้ไม่นานมาอีกแล้วค่ะปัญหาดราม่าต่างๆเรื่องหนี้สินก่อนเข้าวงการมีคนตามทวงหนี้คุณแม่ของเธอเยอะแยะมากมายค่ะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเคลียร์ชัดกันไปแล้วว่าเคลียร์เรื่อง

ถ้าเธอเป็นหนี้ใครแม่เธอเป็นหนี้ใครเมื่อก่อนเนี่ยเอาหลักฐานมาเธอพร้อมยอมรับนะคะว่าเธอจะใช้หนี้ให้ถ้าเป็นจริงๆนะแล้วก็บอกด้วยว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ทราบรายละเอียดทั้งหมดนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องในอดีตของคุณแม่ที่ผ่านมาเนี่ยพอทราบเรื่องพยายามจะเคลียร์แล้วก็จ่ายหนี้ให้คุณแม่มาโดยตลอดก่อนจะขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เธอกับครอบครัวด้วยนะคะแหมตอนนี้บอกเลยว่าเนี่ยถ้าใครบอกว่าเบญจเพสยี่สิบห้าน้องเจนนี่กำลังเจออยู่กับเรื่องราวที่เกิด
เต็มๆเลยนะคะแต่เธอเองก็บอกว่ายินดีรับฟังข้อติชมต่างๆที่บรรดาแฟนคลับแนะนำมาแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการแนะนำมาเธอบอกว่าพร้อมจะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ต้องรอดูกันไปแบบยาวๆก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัว